คือว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้อง
มเสด็จ สมเป็นเพชรเข้มข้น
กลับเข้ามาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการเพชรดาราประกายเพชรครับ
แน่นอนนะครับเรายังมาคึกคักสนุกสนานนะครับ
เตรียมตัวเต้นกันได้เลยนะครับยังอยู่ในธีมของรื่นเริงปีใหม่นะ
น้องๆเพชรดาราทั้งหกคนของเรานะครับ
จะมาขับกล่อมท่านด้วยเสียงเพลงของความสนุกสนาน
ตอนนี้เริ่มที่ สาม ท่านก่อนนะครับผม
สาวสวยทั้ง สาม ท่าน น้องไฮายน้องจูจุ และน้องนับตังนะครับผม
เมดเล่ต่อเนื่องเชิญ
สวัสดีค่ะ ขยับ

ติใกล้เข้ามานิด
ติดเข้ามาสิ ถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้
ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวาน
ค่อยๆทุบรับทานหวานขึ้นมาได้
หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจ
จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแสเข้ามาสิ มา
ก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋ว
เชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิ

บีบกะทิเมื่อไรจะได้มัน
ก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตา
ห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่น
เกิดมาเป็นชาย ถ้าบ่อายกัน
อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซกกระแซกกระแซกกระแซกเข้ามาดิ ชะ ชะไม่
ฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า
ห่างไปนิดอีกนิดน่าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแลถอยห่างไปนิดอีก
นิดหน้าและห่างอีกสักนิด อีกนิดหน้าแล
อีกนิดนานและห่างอีกสักนิด

ทำตีลูกเตอ ทำเปิ้นทำเปอ
ทำเป็นเพลอมาแตะ
เอื้อมมือยาวๆยุ่มยามเยาะแยะ น้อง
กลัวมือกลาวเพราะขี้เกียจมาแกะ
ซื้อกระทือไม่ฮือไม่แอะเพอแผล
ทำเซเอาเสน่ห์มาแตะ

ที่แรกก็ยังนั่งห่างเราแหละเธอแผบหอมฟอดเอามือกอดลืมแกะ โย่
ห่างไปนิดอีกนิดนานและห่างอีกสักนิดอีกนิดนานและถอย

หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ
ลูกตามีเรียนหมอ และลูกป้านอก็ได้เป็นกำนัน
ต่างคนมีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น
หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคนบอกดี

โหให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดี อ้าวโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี
หอมแงง
งแงงแงงแงงแงงแงงแงง

บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน
ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
หมู่บ้านติดกันชวนร่วมบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่
กะวันมันวันไหน จะเช่าเครื่องไฟมาโหรับทัน
ที อ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดีอ้าวโหกันให้แรงๆเมื่อ
ถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโหอีกที
โหกันให้แรงไว้ถึงวันตั้งแล้วมาโหอีกที

อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ
โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีว่า ไปลันลาตามประสาคนโส
ดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่ากด
เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา
ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา
ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา
อิสระแบบผู้หญิงล้านลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา แต่น้องจะพา อายไปขึ้น
เต้นให้หานอราตรีนี้ หน้าเวทีถึงไหนถึงกัน
ใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน คนคออ่อนก็ถอยไปละกันนะ
ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิง
เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา

ลา อิสระแบบผู้หญิงล้านลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า

อายไปขึ้นสวรรค์ อายขึ้นสวรรค์ โอ้สุดยอดสวัสดีจ้า นี่ทั้งสาม
คนโอ้โหเมดเล่สี่เพลงรวด ช่วงนี้ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ ใช่ค่ะ
แล้ว ให้อวยพรปีใหม่หน่อยดีกว่า เออ ทั้งสามสาว แต่งกลอนสดๆได้ไหมได้ไหม ค่ะ ได้

พร้อมไหม โอเค พร้อมค่ะ สวัสดีต้อนรับวันปีใหม่ ให้พี่น้องชาวไทยได้สุขี

สุขภาพเงินทองจงมั่งมี สวัสดีวันปีใหม่เอ่ย อืมเออ

สิครับ ไอเอยมันไม่ได้ใช่ไหม โอเคค่ะ
ไม่ได้ เอยมันคือลงเอยอย่างเงี้ยมันจบ เอาใหม่เออใหม่ เอาใหม่
สวัสดีต้อนรับวันปีใหม่
ให้พี่น้องชาวไทยได้สุขี
สุขภาพเงินทองจงมั่งมี
สิ่งดีๆ จงบังเกิดเจิดทุกงาน
ให้สดใสหล่อสวยรวยความสุข
ไม่มีทุกข์ ไม่มีโศก โรคจงหาย เอ
ใครมีแฟนขอให้คบกันนาน
ใครขึ้นคานขอให้เจอเนื้อคู่ใหม่ปีนี้เอ่ย

แล้วจบแล้วค่ะ อะอวยพรปีใหม่จบแล้วนะครับ
ใครสั่งสุกี้คะ
จะรู้ไหมล่ะใครจะ
ผมจะไม่ทราบได้ไงครับคุณครับผม

เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้น้องๆไปพัก

เพชรดาราประกายเพชรครับ
เขามีการแต่งกลอน

ปีใหม่ของเรามีเป็นไง มีอะไรไหม

มีชอย อ่ามาฟังเพลงถอยจากน้องๆ ชอยครับ ใช่ครับ
ชอยครับ ชอยชอยครับ ขึ้นชื่อว่าเพชรอยู่

เพชร น้ำงามต